มาเป็นกำลังใจกันต่อกับนักแสดงท่านนี้นะคะคุณแชมป์ชนะทิพย์ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่เราได้ติดตามข่าวนะคะคุณพ่อชื่อคุณพ่อยาค่ะ
วัยเจ็ดสิบสองปีนะคะประสบปฏิเหตุรถชนตามที่เห็นในภาพคุณผู้ชม
สภาพรถนี่ค่อนข้างยับเยินนะคะแล้วก็ได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลที่ระนอง
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
อัปเดตล่าสุดนะคะหนุ่มแชมป์เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ตอนนี้คุณพ่อยังอาการน่าเป็นห่วงนะคะ
สะโพกและขาขวาที่หักยังผ่าตัดไม่ได้นะคะ

จึงไม่สามารถนำตัวมารักษาที่กรุงเทพต่อได้
อย่างไรก็ตามนะคะแชมป์แล้วก็พี่น้องอีกสามคนเนี่ยจะสลับกันไปเฝ้าค่ะ
ซึ่งอย่างงานวันนี้ที่มาที่บันเทิงไทยรัฐเนี่ยค่ะก็มาโปรโมทค่ะ
เป็นงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะคะจัด
ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เชิญชวนให้คนไทยมาร่วมบริจาคเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นั่นเองนะคะ
ต่อชีวิตคนเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
ซึ่งในใจลึกเนี่ยค่ะหนุ่มแชมป์บอกว่า
ผลบุญครั้งนี้นะคะคงจะทำให้คุณพ่อเนี่ยหายดีในเร็ววันเร็วคืนค่ะ

ผมว่าคุณพ่อผมก็ดวงแข็งอยู่ครับผม
คาดว่ายังไม่ถึงคาดนะครับใช่

ตอนนี้ก็ ยังครับเรียกได้ว่าแบบ ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
สะโพกด้านซ้ายที่ที่หลุดออกจากเบ้าเนี่ยผ่าตัดกลับไปแล้ว
แต่ด้านขวาที่หักกับขาขวาที่หักยังไม่สามารถผ่าตัดได้
มีอาการแทรกซ้อนก็คือปอดติดเชื้อ
แล้วก็มีไข้คุณหมอก็เลยไม่อนุญาตให้ผ่า
คือเคลื่อนย้ายลำบากครับเพราะคุณพ่อขยับตัวไม่ได้
สะโพกหักทำให้แบบต้องนอนติดเตียงเลยครับ
ไม่สามารถลุกได้ไม่สามารถนั่งได้
ก็เป็นห่วงมากครับผมก็พยายามถามอาการตลอด

อันนี้คือผมก็เพิ่งกลับมาจากบ้านครับ
กลับมาถึงเมื่อคืนก็ตอนเช้าก็ทำงานเลย
เพราะว่างานอย่างวันนี้ก็คือเป็นงานที่มาช่วยเกี่ยวกับโรงพยาบาลด้วยเนาะ
ครับผมก็อยากให้ผลบุญครั้งนี้ก็ส่งผลให้คุณพ่อผมหายไว
ค่ะสาธุนะคะก็ทำบุญกับโรงพยาบาลด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้คุณพ่อของน้องแชมป์หายไวนะคะ